อีกหนึ่งจุดนะฮะที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยก็คือสี่แยกไฟแดง

คือถ้าตัดสินใจฝ่าไฟแดงเมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าคุณเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับ

รถกระบะเอ้ยขออภัยรถเก๋ง
รถเก่งกำลังจะออกตัวนะครับเพราะมันฝั่งเขามันไฟเขียว
แต่รถมอเตอร์ไซค์จากอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม

ตัดสินใจผ่าไฟแดง

ก็ภาพเนี่ยเห็นได้ชัดเจนกับฝั่งของรถเก๋งก็ไฟเขียวอะ

แล้วมาด้วยความเร็วด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่หยุดยั้งเลยทีเดียว
เพราะคงจะเป็นช่วงของไฟเหลืองนะมั้ง
ใช่อย่างที่บอกแหละคิดว่าตัวเองจะพ้นแยกไง

เท่าที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ ผ่าไปแบบนี้อ้าวก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็ คนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยลอยกระเด็นเลยนะอย่างที่เห็น
ไกลจากจุดที่ชนกันเนี่ยหลายเมตรนะครับ

ก็เนื้อหุ้มเหล็กคุณขับขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ

อย่างที่บอกตัดสินใจผิดเพียงแค่เสี้ยววินาที

อย่างที่เห็นฮะแล้วก็หลักฐานมันก็ชัดเจนแล้วครับ
ในเรื่องของภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
ที่เอามาให้ดูแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะเตือนภัยกันจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค
เขาจะทำผิดแบบนี้กันทุกคนนะแต่ ผมกำลังจะบอกว่า ค่ะใช่
ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันต้องรักษากฎจราจรให้ให้
เอาจริงนะทุกคนที่ใช้รถใช้ถนน

นิดเดียวชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะ

อ่าแล้วก็เตือนกันแบบนี้
เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนทุกวันนะคะ

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ